กับชายรับจ้างเก็บมะพร้าวชาวรัชบุรี

เขาขึ้นไปรับช่างเก็บมะพร้าว
บนต้นมะพร้าวสูงกว่ายี่สิบเมตร
แต่ว่าความดันขึ้นก็เลยหมดสติ

ในการพยายามนำศพของนายประภาแสงเป่าอายุห้าสิบเก้าปี
หมดสติและเสียชีวิตบนต้นมะพร้าว

ในสภาพนั่งอยู่บนทลายมะพร้าว

โดยเจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีการชักรอกศพลงมา

ซึ่งใช้เวลาทั้งสิ้นกว่าสองชั่วโมงจึงแล้วเสร็จ

ของผู้ปฏิบัติหน้าที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด
นายอนุชาชานุเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างราชบุรี

หลังจากได้รับแจ้งได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่ทันที
ตอนแรกคิดว่าเป็นผู้หมดสติอยู่ด้านบน
จึงให้ผู้ชำนาญการในการปีนต้นมะพร้าวขึ้นไปตรวจสอบ
พบว่านายประภาได้เสียชีวิตแล้ว
ซึ่งกรณีนี้ถือเป็นเรื่องแปลก
เนื่องจากทำงานกู้ภัยมากว่าสิบปี

อยู่บนต้นมะพร้าวแบบนี้เลย

ก็จะมีคนด้านล่างจับอยู่ทางซ้ายทางขวา

เป็นหลักก็คือเขาจะรีบไม่ได้เพราะว่าด้านบนทำงานได้แค่คนเดียว ครับแล้วก็จะทำงานลำบากมากเพราะว่าลักษณะเท้าของ ของผู้เสียชีวิตเขาเกาะอยู่กับทางทางกิ่งมะพร้าวไง

เมื่อวานผมถามคณะกรรมการที่มาด้วย

ก็ยังไม่เคยเจอเคสที่ว่าเสียชีวิตบนต้นมะพร้าวอย่างนี้ครับ
นี่ถือว่าเป็นเคสแรกของที่โพธาราม

ทำให้เพื่อนสนิทที่เข้าไปเก็บมะพร้าวด้วยกัน
อย่างนายสุนทรบุญชัยยะยอมรับว่า

เนื่องจากสนิทกันและมักจะมาเล่น
มาชวนกันไปทำงานอยู่บ่อยครั้ง
ซึ่งก่อนหน้าที่จะเข้าไปตัดมะพร้าว

โดยในวันเกิดเหตุเดินทางมารับจ้างเก็บลูกมะพร้าวในสวน
ขึ้นต้นมะพร้าวคนละต้นกับผู้ตาย

จากนั้นจึงตะโกนเรียกพบว่าไม่มีเสียงตอบรับใด

เนื่องจากผู้ตายมักจะตัดมะพร้าวเสร็จก่อนเสมอ
ผมฟันเสร็จแล้วตัวมันเองมันก็ยังไม่เสร็จ
ยังฟันไม่เสร็จก็คือว่าตามธรรมดาแล้ว

มันจะขึ้นฟันฟันลูกฟันทลายมะพร้าวเร็วฝ่า
แล้วผมก็ลงมาผมเก็บมะพร้าวกองกองไว้
ผมก็เอ๊ะเห็นไปดูที่ต้นที่มันขึ้นน่ะ
เห็นมันนั่งอยู่ก็คิดว่าเออมันคงพัก
ผมก็นั่งอีกสักห้านาทีบ้างผมก็เรียกมัน

มันมานั่งที่นี่ที่บ้านเนี่ยประจำแหละมานั่ง
แล้วตอนเช้าก็บอกว่า มันจะไปทำงานที่ไหนมัน
ถ้ามันไปเจองานที่เขาจ้างมา
ไอ้นั่นก็มาเรียกผมไปผมก็ไปกับมัน
แล้วเวลาผมมีงานผมก็เรียกมันไป

โดยญาติได้ไปรับศพนายประพามาตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพ
วัดดอนกระเบื้องจังหวัดราชบุรีเป็นเวลาสามวัน
และจะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน